คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อวานนี้หลายคนแชร์ภาพกัน
บอกว่าเห็นแล้วมันเป็นภาพที่ประทับใจ
กับแก๊งนักแสดงเรื่องเบนจาคีตาความรัก
เชื่อว่าถ้าย้อนไปสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ใครไม่รู้จักเรื่องนี้ไม่มีแน่นอน
เพราะเป็นละครดังมากจริงในยุคนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ

ในฐานะเพื่อนของคุณแตงโม
ที่ยังคิดถึงคุณแตงโมกันอยู่ค่ะ

กับการรวมตัวกันมาครบแก๊งเลยนะฮะ
คือต่างคนก็ต่างโพสต์ภาพสุดประทับใจครั้งนี้เอาไว้

เฟี้ยวฟ้าวเมี่ยงอติมาจิ๊บคิตพัฒน์น้ำระพีพัฒน์
ไผ่พาทิศเจี๊ยบชมพูนุษย์ซีศิวัฒน์ค่ะ

ที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้มีผลงานทางหน้าจอโทรทัศน์กันแล้วนะคะ

เพื่อร่วมอาลัยกับการจักรไปของแตงโมนิดาค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คุณผู้ชม
คุณแตงโมนี่นะคะได้ร่วมแสดงละครเรื่องนี้ด้วย
และเธอเองก็มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเรื่อย
จากบทเฟียสในละครเรื่องนี้นั่นเองนะคะ
ซึ่งแต่ละคนก็เผยถึงความในใจที่มีต่อแตงโม
ผ่านทางแคปชั่นของภาพที่ได้โพสต์เอาไว้ค่ะ
โดยเฉพาะหนุ่มบิ๊กภูชิสะค่ะ
ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองเดินทางไปวางดอกไม้ที่ท่าเรือ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับแตงโมด้วยตัวเองด้วยค่ะ

ด้วยความคิดถึงและหวังดีเสมอค่ะ
ส่วนทางด้านนักแสดงสาวเมพิชชนาธิ์นะคะ
ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพแห่งความทรงจำเช่นเดียวกัน

นี่แหละค่ะเป็นภาพที่หลายคนนี้นะคะ
ใส่ชุดสีสันสดใสกันเลยนะคะ

มาชุดสีม่วงก็คือคุณแตงโมนั่นเอง
สีชมพูคือคุณเมบันทิตาค่ะ

ชุดสีส้มก็คือคุณเป้ยปานวาดค่ะ
ภาพนี้คุณเมพิชชนาธิเขียนขอบคุณคุณเป้ยปานวาดที่ส่งภาพนี้มาให้
เขาบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันมามากกว่าสิบห้าปีแล้วนะ
แต่จำไม่ได้ว่าไปรวมตัวกันในงานอะไร
สตาร์ปาร์ตี้เนี่ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะใช่ค่ะหลายคนก็บอกว่าคิดถึงช่วงเวลานั้นเนอะ
สนุกสนานกันดีเช่นเดียวกันกับคุณเอมมี่กลิ่นปฐุมก็บอกด้วยว่า
ดูภาพแล้วก็คิดถึงเนาะเออแล้วก็จากที่สาวเมย์เธอโพสต์ถามค่ะ
ว่างานอะไรก็มีชาวเน็ตมาบอกไปนั่นเองเรียบร้อยนะคะ
ก็เป็นภาพความประทับใจเป็นมิตรภาพที่ยากจะลืมจริงนะคะ
ค่ะถ้าพูดถึงคุณแตงโมขึ้นมาเมื่อไหร่นะหลายคนก็จะคิดถึงความประทับใจในเรื่องต่างๆนะคะ
มีการขุดรูปขึ้นมาต่างๆมากมาย นะคะ เพื่อมาแชร์ความ ทรงจำที่มีต่อเธอนั่นเองรูป เก่า อืม